แต่มีชุดที่น่าดูคุณชนะ
คือชุดที่น่าดูชุดที่น่าสนใจ

ใส่แล้วขายดิบขายดี

ไม่ได้กินหรอกรอนานแล้ว

เดินหน้าสามเก้าหลังสองเก้า
นี่ผมจะบอกให้ว่าไอ้ชุดนี้มันเป็นชุดอาถรรพ์

ถ้าแกถอดแกแกจะไม่แกจะ
ไม่เต้นแกใจเฉย ใช่ คนหนึ่งเลย

โห ดิฉันอยากได้ชุดนี้
ก็มัวแต่เต้นไม่ได้ขายสักที
มายืนดูอันนี้ได้จะกินได้กินแล้ว

ใช่แล้วครับป๊อปคอนนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ

ไปขายตามร้านต่างตามข้างทางแบบนี้
โอ้โหแล้วเขาบอกนะว่าตอนนี้ขายดิบขายดี

ที่บริเวณตลาดเขตเทศบาลตะบน
ระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินท

วิบวิบวิบวิบโอ้โห มารยาทดีด้วยคุณ

ลีลานี้ไม่ธรรมดาจริง
แล้วใส่หน้ากากอำพลางใบหน้าแบบนี้

แล้วแถมต้องเอาป๊อปคอนป๊อปคอน

แล้วเห็นแล้วก็สงสัยนะ
ใบหน้าที่แท้จริงของคนคนนี้

คนนี้ที่ขายป๊อปคอน ถอดหน้ากากฮะ
ตกใจเลยสิ นั่นดิครับนี่ เป็นผู้หญิงค่ะ เต้นท่ากวนมากเลยค่ะ
อันนี้คือชม ใช่ค่ะ เพราะว่าดูผู้หญิงแล้วดูพี่เขาหน้าหวานดูสิคุณ
ไม่คิดว่าเขาจะเต้นท่าได้กวนได้แบบโจ๊ะขนาดนี้ โอ้นี่นี่ เออไม่ธรรมดานะ ชื่อ
ไปคุณดาวคนนั้นเขาก็เต้นแบบนี้ได้แหละ พี่ดาวคนนี้ชื่อว่าพี่ดาวบุญมาอยู่ที่เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ

พี่ดาวแกเล่าว่าเหตุผลที่ต้องมาแต่งตัวแปลกหลากสีสัน
แล้วก็โชว์ลีลาการเต้นกวนมันให้กับลูกค้าแบบนี้

คนเรามันจะขายอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีจุดขายเป็นเอกลักษณ์
เห็นแล้วจำได้เห็นแล้วเฮ้ยรู้สึกอยากจะซื้อ

ตลกนิดเดียวเองนะ นิดเดียว
เหรอคุณ ฉันเห็นเขาขำตั้งแต่ปากซอยค่ะยันท้ายตลาด ตลกนิดเดียว
เฮ้ยนี่แค่ส่วนเสี้ยวเดียวเท่านั้นอย่าให้พี่แกจัดเต็มนะ
เอาจริงแล้วแต่งตัวแบบนี้ยอดขายดีไหมคุณ?
ดีบอกเลยขายได้วันหนึ่งเนี่ยสักห้าพันนี่อย่างต่ำ

หากลบกลบกับต้นทุนแล้วก็กำไรล้วนประมาณสักสามพัน
เธอกล้าบอกเธอกล้าพูดเลยเพราะเธอทำด้วยอาชีพสุจริต
แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจกับงานที่ทำ
ทุกวันนี้เต้นอย่างเดียวไม่ขายข้าวโพดคั่วแล้วฮะ
ฉันว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เหมาะกับดิฉันอีกหนึ่งอาชีพนะคะ
แล้วก็เป็นอาชีพที่แบบรายได้ดีด้วยนะ
ต้องใส่หน้ากากเลยคุณพี่เขาใส่ดิฉันไม่ต้องเลย

อันนี้เป็นคู่แข่งของพี่ดาวได้สบายเลย

ถ้าพี่ดาวไปขายตรงไหนบอกนะจะไม่ไป

จะไปซื้อนะดิฉันชอบทานป๊อปคอนเหมือนกันนะ

ไอเดียดีน่ารักแบบนี้ก็อยากจะสนับสนุน